ตำรวจจับชายคุ้มคลั่งมีอาวุธ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนี้คุณผู้ชมจะร้อง
จักหลิวเห็นดี นั่นหนึ่งแล้วไปบอกว่าพี่เอา เอาไอ้จะไปเห็นพอ ไม่ใช่ คุณเมสไปจับพี่บาจังไดเบิ้งพยัญยางถือมา

ตำรวจไปจับผิดคนพุ่นอยู่กลาง
ถนนโอ้ยเนาะ ลงรถกลัวแล้ว
ตำรวจลงรถก็ไปจับพ่อใหญ่นี่ยาง

ตำรวจลงรถแล้วสิไปจับเอาเพราะยังหนียางมากเมื่อกี้นี่แม่ สิเป็น โอ้ยสู
อันนี้คือคนร้าย แต่ว่าตำรวจ ตำรวจรถจอดรถจะจับ เฮ็ดบาป เราบ่ ไม่คน

งงงงครับ โอ้
ยืมคำเขาได้ไหมโอ้ยสู

บัวแมนบัวแมนไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้น
คุณลุงแกเดินถือถุงดำเก็บของเก่าเอาไปจับแกซะงั้น
คือคุณลุงแกก็คงงแหละไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
แต่นู่นนู่นที่วงไว้ แดงอะค่ะคือชายคุ้มคลั่งจักหลิว

เราต้องเป็นยังไงคุณตำรวจ
นี่ผมอยู่นี่กวักมือมาเนี่ย
ดีนะมีพี่มอไซค์เสื้อขาวชี้ว่านู่นนู่นอยู่พูดอยู่พูด
ใช่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
ก็เข้าไปจับกลุ่มได้นะคะสำหรับชายคุ้มคลั่ง
แหมพอคลิปนี้แชร์ออกไปนะคนวิภาควิจารณ์เยอะ
ขำก็ขำเห็นใจคุณตำรวจก็เห็นใจ
คือบางคนเขาบอกว่าโหคุณตำรวจ
นี่เป็นยุทธวิธีเลยนะเนี่ยในการจับกลุ่มคนร้าย
มันต้องเร็วไงคุณทัศนัยจับไว้ก่อน
ใช้ความว่องวัยในการเข้าชาร์จ
แต่แหมคนที่ตำรวจไปจับคนแรกนี้
สุดท้ายเป็นคนขายขวดที่เดินอยู่ริมถนนนะคะ

ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นคนคุ้มคลั่งหรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วไป
เออนะครับเออมันก็ซิตคอมดีเหมือนกัน